มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยแหม่หนีสุดชีวิตเลยนะฮะ
เพราะว่านุ่มค้ายาบ้าถูกเจ้าหน้าที่ล่อซื้อยา
พอเจ้าหน้าที่กำลังจะควบคุมตัวโอ้โหสะบัดมือวิ่งหนีลงน้ำครับ
แต่ว่าไหว้เกือบจะไม่ไหวแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าไหวไหม

คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
โอ้โหตกใจจนวิ่งไปตกน้ำฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตะโกน

จมแล้วจะจมแล้วนะฮะเอาไหว้มาไหว้มา
ยมาที่ฝั่งนะครับคลองตรงนี้มันลึกสามเมตร
หนุ่มค้ายาบ้ากะจะว่ายน้ำข้ามฝั่งหนีตำรวจสุดชีวิตนะฮะ
แต่สุดท้ายสิ้นท่าคุณเพราะจริงตำรวจกระจายกำลังนะ
ไหว้ไปไหนก็เจอตำรวจอยู่ทุกฝั่งเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นเขาก็ยอมจำนวนด้วยการไหว้ขึ้นฝั่ง
แล้วก็เมื่อกี้เจ้าตัวยอมรับว่าตกใจฮะ
แม่แต่เกือบจะจมน้ำตายนะคุณนะถ้าหมดแรงซะก่อนนะครับ

แล้วก็มีการขายยาในพื้นที่อำเภอท่าสารา
ทีนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจและอาสา
ก็ร่วมกันวางแผนล่อซื้อยาเสพติด
ที่บ้านเป้าหมายอยู่ตรงริมคลองตรงนี้เลยฮะ
ริมคลองท่าสูงบนหมู่ที่สี่นะครับ

เพราะว่าพ่อค้ายาแล้วก็นักเสพอยู่ในบ้าน
ไว้ตัวทันพยายามวิ่งหลบหนีไปคนละทิศละทางนะครับ
หนึ่งในนั้นก็ผู้ชายเสื้อเลือดหมู
ก็คือนายประสานโต๊ะเตบอายุ สามสิบเจ็ด ปี

พยายามจะว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่ง
ทีนี้เกือบเป็นตะคริวแล้วคุณนะฮะวิทย์จมน้ำแล้วนะฮะ

พร้อมกับผู้ต้องหาอีกห้ารายที่จับได้ที่บ้าน
ทั้งหมดให้การรับสาภาพแหละทั้งค้าแล้วก็ทั้งเสพด้วยนะครับ
ก็มีการควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน

ก็พบของกลางเป็นทั้งยาบ้าหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
แล้วก็เงินสดอีกเป็นพันนะฮะ